บ้านอยู่ฉะเชิงเซากันหรือเปล่าติดแม่น้ำบางปะกงหรือเปล่า
บ้านมีร่องสวนหรือเปล่า ที่ถามแบบนี้เพราะ ว่า โอ้โห อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับเจ้าของบ้านเขาได้ยินเสียงหมาของเขาเนี่ย
เห่าเห่าสงสัยงูงูมารัดหมาแน่ นี่ฮะ แต่ไม่ใช่นะ อืม
ไอ้นี่มันสลัดหลุดจากจระเข้มาครับ โอ้โหนี่สภาพนี้ใช่ไหมคะ?
จราเข้งับมันจะลงน้ำไปแล้ว แล้วมันสลัดใช้เฮือกสุดท้ายของมัน อ่า
ตึ้มขึ้นมาได้ นี่นี่รอดมาได้จากคมเขี้ยวจระเข้
ขานี่ก็คือจากโดนจราเข้ โอ้นี่จะเดินได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย
คุณวรพรมันห้อยแบบนั้นน่ะ ใครจะไปคิดว่านะ
จราเข้มาบุกถึงตรงนี้เลย นี่ฮะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนี่
จะถึงบ้านอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่สำนักงานประมงฉะเชิงเทราครับ
เข้าไปที่บ้านของคุณลุงวัญชัยเจ้าของหมาตัวเมื่อกี้นะครับ
อยู่ที่ตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเซาไปตรวจสอบ
เห็นรอยตะกุยดินข้างท้องร่องเป็นแนวยาวครับนะฮะแล้วไปพบเจ้าตีใหญ่
ตีใหญ่คือหมาตัวเมื่อกี้ครับหมาของคุณลุงวัญชัยนะครับ
มันเจ็บตรงหน้ามันกับตรงขาของมัน ลุงวันชัยเล่าบอกว่าตีหนึ่งเมื่อคืนนี้เอง
นอนหลับอยู่ได้ยินไอ้ตีใหญ่มันเห่าเห่าเห่าแล้วร้องเอ็งเอาแล้ว
งูเหลือมมันขึ้นมารัดหมาแน่นี่เราทำภาพจำลองให้ดูนะครับ
แต่พอออกไปดูครับไม่เจองูครับเจอไอ้นี่ฮะ เจอจระเข้ครับ
มันโผล่พ้นน้ำมาหน่อยนึงแล้วมันกำลังลากไอ้ตีใหญ่ลงน้ำลากตีใหญ่ลงน้ำ
ดีที่ตีใหญ่มันฮึดเฮือกสุดท้ายครับดิ้นหลุดจากปากจระเข้มาได้
พอไปดูแผลนะตรงขาหน้าซ้ายแล้วก็ตาขวามันโอ้โห
แผลโอ้โหสาหัสทีเดียวสำหรับหมานะครับ
เช้าก็เลยรีบแจ้งประมงจังหวัดให้มาช่วยหน่อยครับ

พอมันหลุดมาพี่เราก็ไม่รู้มันตัวอะไรมาพี่

ไม่รู้ว่าจราเข้มันจะไปแอบอยู่ท้องร่องสวนบ้านใครล่ะคราวนี้
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จับให้ได้โดยเร็วครับ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดครับ
จัดกำลังสิบนายเลยแบ่งกันเป็นสามชุด
ออกเดินเท้าตามล่าหาจราเข้
ตามท้องร่องในสวนของชาวบ้านในระแวกนั้นแหละครับ
เพราะจราเข้เนี่ยกลางวันมันกบดานกลางคืนมันถึงออกหากิน
แต่ตอนนี้ ยังหาไม่เจอครับ
จราเข้ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะหลุดจากแม่น้ำบางประกงมา

ฝั่งตะบนบางตีนเป็ด
คิดว่ามันคงหิวแหละเลยออกล่าเหยื่อนะครับ
ก็แจ้งลุงวัญชัยว่าลุงถ้าเห็นอีกนะบอกนะเดี๋ยวจะรีบมานะครับ
จะรีบมาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาวางแผนนะครับ
แล้วก็หาเหยื่อมาล่อจับจราเข้ตัวนี้
เพราะจราเข้ตัวนี้มันกำลังหิวโหยฟังเอาไว้นะครับคนแถวนั้น
นะฮะและเป็นอันตรายต่อคนในชุมชน
บ้านไหนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วก็ดูแลให้ดีครับช่วงนี้ฮะ
นี่ค่ะ ไอตีใหญ่นะคะ ตัวนี้ หลุดออกมาจากปากจระเข้ได้ค่ะ นี่ ครับ